เดี๋ยวเรื่องนี้จะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแต่ขอเกริ่นสั้นก่อนก็คือ
แล้วเขาก็เอ๊ะทำไมรถของเขามันมีรอยถลอกแปลกก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
สิ่งที่เห็นก็คือแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
รถมันถลอกใช่ไหม ใช่ค่ะคือมีคนไปเลื่อนรถของเขา
แล้วทำรถจักรยานยนต์ของเขาล้ม อุ้ย ทำเขาล้มเหรอ
แล้วก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรแล้วก็ไป อ๋อทำเขาล้มแล้วก็ไปเลย
ใช่คือเจ้าของเขาเลยเขาไม่รู้ไงคะเขาเอ๊ะทำไมรถของเขามีรอย
แล้วไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือเนี่ยภาพนี้
ก็คือคนคนนี้ เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้นะแบบนี้
จะต้องเอาเรื่องนะจะต้องชดใช้ค่าเสียหายนะเนี่ยมันล้มแบบนี้ค่ะ
ตั้งขาไม่ดี แล้วก็มาเอาขึ้น ใช่ค่ะ
แล้วไม่แสดงตัวไม่ไปบอกเจ้าของว่าเออฉันทำรถคุณล้มนะ
มันมีรอยอะไรไหมขอแสดงความรับผิดชอบซะหน่อย
อะไรแบบนี้ หมวกกันน็อกมาวางคืนเหมือนเดิมอย่างนี้แล้วก็ไปเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่อพาร์ทเมนต์นี้นะคะ
ตามภาพนี้ก็คืออยู่ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดค่ะ
ผู้เสียหายชื่อว่านายสาตราวัฒน์เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเก้ากุมภาพันธ์
จอดรถไว้ที่ด้านล่างอพาร์ทเมนต์วันนั้นอยู่บนห้องทั้งวันจนห้าโมงเย็น
ลงมาที่รถจะไปวิ่งงานรายเดอร์
เขาก็เอ๊ะทำไมรถเขามีรอยถลอกฝั่งซ้ายถลอกเยอะมากเลย
ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ปรากฏว่าเขาก็เห็นภาพนี้แหละภาพซ้ายมือที่ให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้
ผู้ก่อเหตุมาเลื่อนรถของเขาเพื่อจะนำรถเข้าจอดใต้ตึก
นี่ค่ะเขาก็ดูจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
ก็เลยไปตามว่ามาคุยกันหน่อยซิมาคุยเรื่องค่าเสียหายกันหน่อย
แต่เหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุปฏิเสธความรับผิดชอบ
บอกว่าถ้าอยากจะได้ค่าเสียหายก็ไปแจ้งความเอา

ตกลงไม่ได้ก็คือเขาเขาพูดอย่างเดียวว่า เขาไม่ยอมรับ
ไปแจ้งได้เลย ใช่ครับนี่ผมก็ดำเนินการแจ้งความ
คือเขาเป็นคนทำผิดก็ควรที่จะรับผิดชอบ
พูดใช่ครับคือผมไม่ได้อยากให้เป็นคดีความ
ใช่ก็คืออยากให้ไก่เกลี่ยกันให้มันจบตรงนี้
ก็คือพอถึงตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็จะรับผิดชอบ

ก็จะต้องประเมินค่าทำสีรถนะคะ
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุรับผิดชอบและคุยกันดี
ไม่อยากจะถึงขั้นแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดี

ที่โพสต์อยากเป็นกรณีศึกษา
เนี่ยดูรอยถลอกมันเยอะนะคะพี่อุ๋ยไม่ใช่น้อย

ใช่ค่ะก็เลยอยากจะให้เป็นกรณีศึกษาว่า
การจอดรถในที่ส่วนรวมอะค่ะ
อย่าทำอะไรแบบนี้ถ้าแบบมันไม่ตั้งใจจริงหรืออะไรก็ตามแต่
ก็ต้องแสดงตัว ไปคุยกับทางเจ้าของรถอืม
จะได้ไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันไป
สุดท้ายก็แจ้งความแล้วตำรวจก็ให้มาไกลเกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายอยู่ดีนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามไปที่ผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ
โทรศัพท์ไปถามเธอยืนยันว่ายินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
อยู่ระหว่างที่ผู้เสียหายไปประเมินราคามา
เธอยืนยันว่าเธอเยียวยาเธอชดใช้เธอไม่หนี
ตำรวจเรียกให้ไปไกลเกลี่ยเธอก็ไปเธอไม่ได้ปฏิเสธอะไร
ก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดค่ะ

ถ้าเราเออแสดงความจริงใจหรือว่าแสดงความรับผิดชอบ
แสดงตัวตั้งแต่แรกใช่ไหมก็น่าจะดีกว่า

พูดจริงเลยเนี่ยจะชดใช้แบบไหนยังไงก็ว่ากันมาเนี่ยนะฮะ